Feedback ต่าง Feedback ที่เข้ามา

ตอนแรกเห็นว่าติดเทรนด์หลายๆอย่าง ค่ะใช่
แฮปปี้ไหมคะสำหรับคุยกับทีมงานว่าอะไรยังไง

อย่างที่ทุกคนได้เห็นผลงานออกไปแล้วอย่างนี้ค่ะ
ก็ภูมิใจที่ทำออกมาได้ภาพรวมแบบดี
ค่ะ
แบบเหมือนกระแสมันไป คือกระแสมันดี

มองเห็นถึงความตั้งใจของทีมงานดีกว่าค่ะ
จริงเราแอบตามอ่านคอมมงคอมเมนต์อะไรอย่างนี้

ก็ปลื้มใจมากค่ะ
คนยังไม่ได้ดูแต่แค่เหมือนว่าพูดไปก่อน
แล้วก็แบบไปปั๊บว่าไม่ดีอย่างเงี้ยเราเราเป็นนักแสดงรู้สึกเสียใจไหมหรือว่า
ก็อย่างที่บอกค่ะคือ
ทุกคนตั้งใจทำออกมาแล้วละครออกมาแบบดีขนาดนี้ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนค่ะ

บางทีเป็นเพราะเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Sorry sorry อย่างเงี้ย ไม่ Sorry

อืมก็อยากให้ทุกคนสบายใจค่ะถ้าถ้าทุกคนโอเคแมทก็รู้สึก happy แล้วตอนนี้
ได้คุยค่ะได้คุยก็มีโอกาสได้คุย
แต่ก็อย่างที่บอกคือทุกคนก็รู้สึกภูมิใจกับผลงานที่ออกมา

แต่แมทไม่น้อยใจใช่ไหมคะ?

แล้วเราเลือกจะมองยังไงบ้าง มองผ่านยังไง ค่ะ
อย่างที่บอกค่ะทำความเข้าใจทำความเข้าใจจริงค่ะเข้าใจทุกอย่าง
จะฝากไปบอกไหมให้เขาเปิดใจดูบ้างดูก่อนแล้วค่อย ให้เราดูที่ผลงานดีกว่าอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
ก็ฝากให้ทดลองดูก่อนก็ได้ถือว่าเป็นการทดลองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าชอบด้วยตัวเนื้อเรื่องสนุกถูกใจก็ฝากสนับสนุนด้วยค่ะ
ข้นค่ะเพราะว่าตอนแรกจะเป็นแบบว่า
เนื้อเรื่องเบาๆเนื้อเรื่องเบาๆใช่อาจจะอาจจะคนคนถ้าคนไทยดูอาจจะรู้สึกรู้สึก แปลกๆไปบ้างที่
ว่าพล็อตเรื่องหรือว่าเนื้อเรื่องของละครเราไม่เคยทำประมาณนี้อะไรอย่าง
มาถึงก็จะแบบ แรงหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องแบบดราม่าอะไรอย่างนี้
ช่วงหลังนี่พอมีเรื่องการตายของพี่มีนาเข้ามาแล้ว

พี่แมทพี่แมทถามถึงเรื่องฉากเมื่อคืนหน่อยค่ะ
เห็นว่าพี่แบร์เขาหูแดงตอนที่เข้าซีน
เบื้องหลังตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้น

แอร์หนาวค่ะ

มาเล่นกับแบร์ครั้งแรกแล้วก็

ติค่ะ Anniversary ต้องวาง plan อะไรยังไง ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ลือๆเนาะแบบว่าจะแต่ง มีข่าวหรือว่าจะแต่งงาน ก็
ตอบไปแล้วค่ะจริงคือแมทฝากไว้นิดนึงว่า
หลาย ๆ ข่าวอะค่ะที่ผ่านมาเวลา
พิสูจน์ข่าวด้วยตัวมันเองแล้วว่า
มันมันไม่ใช่อย่างเงี้เนอะแมทว่าทุกคนเห็นประจักษ์อยู่แล้วก็อย่างที่บอก

ทำดีที่สุดได้เท่านี้ค่ะ

ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
ครบรอบหนึ่งปีนู่นนี่
ค่ะ เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย

ล่ะคะมีเตรียมไว้ไหมล่ะ ไม่มีค่ะ โอเคโอเคขอบคุณครับ